ใช่ค่ะก็สำหรับคุณวุ้นเส้นวิริธิพานั่นเองนะคะ
พักหลังมาเนี่ยอีเวนต์ก็ไม่ออกนะคะ
งานเงินก็ไม่ค่อยได้เห็นได้ผ่านหน้าผ่านตากันสักเท่าไหร่
รวมไปถึงเรื่องหัวใจที่หลายคนพยายามตามส่องกันอยู่ว่า
มันมีกลิ่นแปลกอยู่เหมือนกันนะคะว่า
วุ้นเส้นเนี่ยกำลังจะลาจากสารระบบอีเวนต์ไปแล้วด้วยหรือเปล่า

เดี๋ยวจะกลับมาหลังจากเซ็ตระบบธุรกิจ
ส่วนตัวส่วนเรื่องแฟนใหม่ไฮโซปะไนอย่างที่บอกไปนะคะ
แต่ที่แน่ตอนนี้คุณดูภาพเอาเองว่าวุ้นเส้นเขาสวยขนา

ไปฟังเธอดีกว่าว่าสวยแบบนี้จะโสดจริงหรือเปล่า
ปล่านะคะเอ๊ะหรือว่าตกลงเลิกแล้วหรือยังไงไปฟังวุ้นเส้นค่ะ

เพราะว่าเราเริ่มต้นมาเราก็แบบเฮ้ยตัวคนเดียวกับพาร์ทเนอร์เราอะไรอย่างนี้

ไม่รับงานหลายคนเข้าใจว่าลาบ๊ายบาย
เดี๋ยวรับมันจะมีมันจะมีแฟนถามมาว่าแบบจะมีละครจะมีอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีนี้วุ้นกะว่าจะรับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบเล่นยาวมาก